อันนี้ฟังภูมิ

เป่าเป่า

ออกยัง เยี่ยมเยี่ยมหายแล้ว

นี่ตอนแรกอาการเป็นแบบนี้ก่อนยกมือขึ้นร่ายรำ
ช่วงประมาณตีสี่ด้วยนะเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวนะคะ
ตีสี่ของวันที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ย
ภาพตรงนี้เกิดขึ้นหน้าคอนโดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่เมืองพัทยาชนบุรีเนี่ยนะ
คนที่ชื่อว่าคุณจรค่ะอายุสี่สิบสามปีร้องไห้ฟูมฟายพูดจาพร่ำเพ้อคือฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
แล้วก็มีท่าทีแปลกประหลาดยกมือโบกไปโบกมา
คนที่เขาเห็นก็ต้องอุ๊ยอาการนี้มันคล้ายถูกแฝงร่าง
หลายคนก็กลัวนะกลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วพอถามเขาก็ได้ใจความเล็กน้อยนะคะบอกว่า
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงน่ากลัวมากผีผู้หญิงน่ากลัวมากว่าอย่างนั้น คน เออ
พี่ผู้ชายคนนี้นะคะเป็นพลเมืองดี
วิธีการของเขาช่วยเบื้องต้นที่เขาวนก็คือกระดาษหูยันจีนนะ
เป็นยันจีนเอาไว้ใช้ในงานล้างป่าช้าเอามาเผาแล้วก็วนรอบตัวคุณจร
คือช่วยเบื้องต้นก่อนเป็นความเชื่อว่าจะไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไป
แต่ดูท่าทางการช่วยครั้งนี้อาการจะไม่ทุเลาลงนี่
ยังคงก้มหน้าก้มตาพูดจาวกไปวนมาอยู่แบบนี้
ช่วงเวลานั้นตำรวจมาพอดีค่ะ ตำรวจออกอุบายเลย เอาล่ะ
บอกเดี๋ยวผมจัดการเองขอน้ำไม่ได้คอแห้งนะจะเอามาทำน้ำมนต์
น้ำมนต์ด้วย เอามาทำน้ำมนต์เริ่มสวดคาถา

ช่วงนี้แหละมาแล้วได้น้ำแก้วสีชมพูมาแล้วอมเข้าไปแล้ว
ท่องมนต์พ่น พ่นแบบนี้ออกไปราดตัวเลย
คุณดูสิ อาการเขาเหมือนดีขึ้น เออ ดีขึ้นดีขึ้นอยู่นะ
พนมมือแบบรวดเร็วขึ้นนะคะ
เหมือนกับน้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์จากอาจารย์ดัง
และผีร้ายออกไปจากร่าง
หลังจากนั้นผู้จะรู้เรื่องขึ้นมาหน่อยนะคะ
ตำรวจก็เลยถามว่าที่พักอยู่ที่ไหน
แล้วก็อาสาพาไปส่งที่พักอย่างปลอดภัย
นี่ดีขึ้นไหมล่ะเอาภาพนี้ชัดเจนนะ

จากที่เมื่อกี้นั่งบกมือไปบกมือมา
หลายคนสงสัยคุณตำรวจ
คุณตำรวจมีมนต์มีคาถาอะไรดีฮือ

คุณตำรวจไปทีมข่าวไปคุยกับดาบตำรวจยุทธกรมัชชิมา
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสภ.เมืองพัทยา
ตำรวจที่สวมบทเป็นหมอผีในคืนนั้น
เขาเล่าว่าคาถาที่ใช้ในการเสกน้ำมนต์ไม่ได้มีอะไรมาก

สวดมนต์บทบูชาพระรัตนไตร
จากนั้นตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงพ่ออีเกจิ
ชื่อดังอดีตเจ้าอาวาสวัดสัตหีบในพื้นที่ในชนบุรี

หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยเป่าน้ำมนต์ใส่เลย
คือทำตามความเชื่อของตัวเองเช่นเดียวกันนะคุณตำรวจนะคะ
แต่ปรากฏว่าชายคนนี้อาการดีขึ้น
เฮ้ย โอ้ย เหมือนได้ผล เหมือนท่องมนต์แล้วได้ผล

สรุปสุดท้ายนะคะก็ส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัย
ส่วนตัวคุณตำรวจก็เชื่อว่าอาการที่ดีขึ้น

เชื่อว่านะอันนี้คุณตำรวจเราไปสัมภาษณ์มาเนาะ

คุณตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีอาการทางจิต
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดแต่อย่างใด

ในลักษณะของการช่วยซัพพอร์ตทางใจ อื
การเป่าน้ำมนต์การอะไรต่างเนี่ยทำให้จิตใจผ่อนคลายมากขึ้น
เหมือนกับเราทำให้เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเขาเขาจะได้ เชื่อ ใช่
มีความเชื่อแล้วก็หายอาจจะบรรเทาขึ้น